ทีนี้เนื่องจากวันนี้เป็นวันครูนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูสีสันเนื่องในวันครูกันซะหน่อยนะคะ
ครูเขาบอกว่าเป็นแม่พิมพ์ของชาติ
เพราะฉะนั้นจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคุณครูพิมพ์นะคะ
เป็นผออยู่ที่โรงเรียนเล็กแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุราชธานี
ตอนนี้ชาวเน็ตเขาพูดถึงกันเยอะนี่ไงคะคุณผู้ชม
ทั้งสวยทั้งเก่งแล้วก็มีจิตสาธารณะนะคะ
ครูพิมบอกว่าขอบคุณชาวเน็ตที่ส่งกำลังใจ
แล้วก็มีการเอาภาพตัวเองมาโพสต์
ในเพจนิยมคนในเครื่องแบบแบบนี้
แล้วก็หลายคนก็ชื่นชมคุณครูพิมด้วยนะคะ

คือมีจิตใจสาธารณะโดยแท้เลยนะ
เขาบอกว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือ
ต้องการที่จะสร้างเด็กเก่งเด็กดี

แล้วก็ครูพิมบอกว่าเนื่องในวันครูเนี่ย

ฝากถึงเพื่อนข้าราชการครูทั่วประเทศบอกว่า
ให้ช่วยกันปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับลูกศิษย์
เพื่อที่จะเติบโตต่อไปเป็นคนดีในอนาคต
และสามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้
คุณผู้ชมฟังเสียงครูพิมกันหน่อยนะคะ
ในฐานะที่เราเป็นคุณครูนะคะ
ก็เราควรจะปลูกจิตสำนึกปลูกฝัง
ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะคะ
ในเรื่องของ การมีจิตอาสา
โดยในปัจจุบันเนี่ยนักเรียน

จะค่อนข้างที่จะมุ่งอยู่กับมือถือ
ฉะนั้นเราควรจะปลูกฝังในเรื่องของจิตอาสา
ในเรื่องของจิตสาธารณะให้มากที่สุดนะคะ

ถ้าเราปลูกฝังเราหมั่นฝึกหมั่นสอนทุกวันนะคะ
เขาก็จะมีความรู้แล้วก็มีความตั้งใจ
ในสิ่งที่เขาได้รับการสอนสั่งนะคะ

ทีนี้ครูพรีมชื่อจริงก็คือ
นางสาวพิมสรรนาคพังการอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพัฒนา
ตำบลเขาพังอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราชธานีนะคะ

มีนักเรียนทั้งหมดเพียง๑๑๖คน
เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงชั้นป หก
ครูพิมบอกว่ารับราชการครูมาสิบห้าปี
เป็นครูโรงเรียนสอนเอกชนหกปี
แล้วก็เป็นครูผู้ช่วยสอนอีกหกปีนะคะ
หลังจากนั้นก็มารับตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียนบ้านพัฒนา
รับตำแหน่งผู้บริหารมาแล้วสามปี
ส่วนนี้ค่ะคือก็พยายามที่จะเรียนรู้ทุกอย่างนะคะ
เพราะว่าสิ่งที่ครูพิมบอกว่าเรียนรู้มาแล้ว
จะได้ส่งต่อต่อยอดให้กับน้องหนู
ซึ่งตัวเองก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยนะคะ

แล้วก็ฝากขอบคุณสื่อมวลชนนะคะ

แล้วก็ให้เธอเป็นตัวอย่างของครู
เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันครูแห่งชาตินั่นเองค่ะ

เพราะว่าสังคมปัจจุบันในส่วนมากก็ เห็นแก่ตัว
มองเรื่องของสาธารณะเพิ่มขึ้นก็ดีนะคะ